ใครหิวแล้วหิวแล้วตื่นมาแล้วก็หิวเลย หิวสิ หิวสิ
หิวก็ไปกินข้าวมันไก่ไหมล่ะ ดี ข้าวมันไก่เจ๊กเม้งตำนานความอร่อยกว่า ห้าสิบ ปี
ร้านนี้เด็ดแค่ไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน
ชิสา ค่ะ
สั่งหมดนี้เลยได้ไหม ได้เลยค่ะคุณค่ะจัดชุดใหญ่จัดเต็มเลยค่ะ

มาที่ร้านข้าวมันไก่เจ็กเม้งนะคะร้านโปรดของใครหลายคนค่ะ
ร้านนี้อยู่ตรงข้ามโรงเรียนศรีตบุตรบำรุงถนนจรัสเมืองแขวงรองเมืองเขตปทุมวัน
กรุงเทพมหานครนี่เอง
นี่เหรอ ใช่ ร้านนี้นะคุณผู้ชมเป็นร้านข้าวมันไก่ที่มีต้นตำรับยาวนานมากว่าห้าสิบปี
จริงจังสิคะคุณค่ะนี่จะบอกอย่างนี้นะว่า ร้านนี้เขามีข้าวมันไก่สองสีเออข้าวมันไก่สองสีคือไก่ต้ม
ต้มกับไก่ทอดป่ะ ถูกต้องไก่ต้มเนื้อนุ่มและไก่ทอดกรอบนอกนุ่มใน เห็นมีมี
มีปงมีเป็ดด้วยเท่าที่เห็นอะ เออถูกเขาก็มีหลายอย่างแล้วก็มีพวกซุปต่างๆแกงจืดหรือว่าพวกที่มันเอาไว้ซดน้ำเนี่ยไอ้ซุปเยื่อไผ่เอ่ย
แล้วเขามาแบบไหนรู้ไหมคุณชิสาลักษณะแบบนี้คือต้องนึ่งมาอยู่ในซึ้ง มันก็จะเก็บความอุ่นความร้อน
อ่าแล้วก็ทานคู่กันโอ้โหอร่อยมากจริง นี่เขาหั่นเป็ดนี่โอ้โหตายแล้วไอ้ซุปเยื่อไผ่นี่ผมชอบมาก
ดิฉันก็ชอบเหมือนกันคุณคะมันทานเข้ากันได้ดีมากกับทุกเมนูแต่ถ้าจะกินข้าวมันไก่นะสูตรเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือต้องกินด้วยกันคือน้ำจิ้ม
มันไม่มีน้ำจิ้มไม่ได้นะมีน้ำจิ้มโกรธนะ เออมันแบบจัดเต็ม
เขาบอกว่าของเขาเนี่ยถึงพริกถึงขิงเข้มข้นจริง
มีเติมตามอัธยาศัยพริกคุณจะใส่กระเทียมคุณจะเพิ่มอะไรแล้วแต่เลย
มีผักกาดดองเป็ดตุ๋นมะนาวดองไก่ตุ๋นมะนาวดองดอกไม้จีนตุ๋นมะระโอ้เยอะแยะมากมาย
ส่วนราคาเป็นมิตรมากเลยค่ะ ยังไง
เริ่มต้นห้าสิบห้าบาทพิเศษก็หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าบาท

แพงใช้ได้อยู่เพราะอยู่กลางเมืองด้วยนะคะ
แล้วก็จัดใหญ่ชุดใหญ่แล้วก็มีแบบไส้เขาเรียกว่าไงเนื้อชิ้นใหญ่เลย
ไอ้พวกตุ๋นอะตุ๋นถ้วยละสี่สิบบาทค่ะคุณชนะ
ถ้วยละสี่สิบเหรอถูกถูกนะถูกนะจริงเอางี้ละกัน
ถ้าใครผ่านไปแถวโรงเรียนศรีตบุตรบำรุงนะคะ
ซื้อมาฝากเราหน่อย ไม่ต้องซื้อฝาก คุณแวะไปทานเอง นะข้าวมันไก่
สองสีเขาเรียกกันอย่างนี้เออร้านร้านเปิดหกโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ก็คุณบอกว่าใครผ่านไปแถวนั้นเออ ก็ก็ฝากซื้อเลยสิถ้าผ่านไปแถวนั้น อะไร
ไม่มีใครอยากจะทานแล้วค่ะถ้างั้นเอาเป็นว่า ไปทานดูหรืออยากจะดูต่อนะคะ ทานกันไปลอง
ใน TikTok ของคุณอายนอนตีพุงก็ได้ นี่ไง ติ๊กต็อกเขาได้ ติ๊กต็อกติ๊กต็อกเขาไปติดตาม